อีกหนึ่งความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ
ตุลาคมปีที่แล้วค่ะมันมีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้นที่ขอนแก่น

แต่สุดท้ายแล้วไปแบ่งยาบ้ากันนะคะ
แล้วปรากฏว่าเพื่อนไปทวงเงินไงค่ายาบ้าแปดร้อยให้จ่ายมา

เพื่อนก็เลยยิงเลยยิงเข้าแขนแล้วมันถากเข้าไปที่หัวค่ะ

หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็หลบหนีไปหนีหายไปสี่เดือนเลยนะคะ
ล่าสุดตำรวจไปจับตัวได้
คนที่เป็นมือปืนก็คือนายทองทิพย์วงคำซาวหรือว่านายเท่า

เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นญาติห่างกับนายนิคมโสวันเทา

ทีนี้นายทองทิพย์เนี่ยนะคะหลบหนีไป
จนกระทั่งถูกจับได้เมื่อวานเนี่ยจับได้พร้อมของกลางเลยด้วย
เจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
และทำไปก็เพราะว่าอยากจะทวงค่ายาบ้าแปดร้อยบาทที่ติดค้างกันอยู่
ตั้งใจว่าจะเอาแปดร้อยบาทเนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
แต่พอนายนิคมไม่ให้ก็เลยโมโหค่ะ
จริงปืนที่เอามาเนี่ยเอามาขู่เฉย
ไม่ได้ตั้งใจยิงแต่มันเกิดการยื้อแย่งกันแล้วปืนมันก็เลยลั่น
ส่วนความสัมพันธ์ก็ถามนะเห็นบอกเป็นเพื่อนสนิทกัน

ก็มีอะไรก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้
ยาบ้าเพื่อนไม่มีเงินซื้อก็แบ่งขายให้เอาอย่างนั้นเลยอะค่ะ
หลังก่อเหตุเขาหนีหายไปสี่เดือน
ไปอยู่ไหนรู้ไหมคะอยู่ในแพร่

แล้วอาวุธปืนที่ได้มาเนี่ย
ก็ถามว่าปืนเนี่ยของใครไปเอามาจากไหน

เขาสารภาพว่าเขาเก็บปืนกระบอกนี้ได้จากคลองชลประธานค่ะ

ก็เลยเอาไปล้างแล้วเก็บไว้เป็นของตัวเอง
มันไม่น่ามีใครทำปืนหายแล้วไม่รู้ตัว

ปืนเนี่ยของใครแล้วใครเอามาทิ้ง

ไปเจอได้ยังไงหลังจากหายไปตั้งสี่เดือน
คือตำรวจชุดสืบสวนเขาลงพื้นที่หาข่าว
กลุ่มผู้เสพและผู้ค้ายาเสพติดอยู่พอดี

กำลังขุดดินอยู่ริมตลิ่งลำน้ำชี
ตำรวจจำหน้าได้ว่าอ้าวนี่มันผู้ต้องหาตามหมายจับนี่นะ

นายทองทิพย์เห็นตำรวจปุ๊บทิ้งจอบแล้ววิ่งสุดชีวิตเลย
ไม่พ้นนะคะวิ่งไปจะถึงแพร่ปลากลางลำน้ำชีอยู่แล้ว

ทีนี้ถามเรื่องเงินหลายคนก็ถามว่า
แล้วคุณค้างค่ายาบ้าเขาแปดร้อยบาทจริงหรือเปล่า
นายนิคมบอกจริง

เป็นผู้เสพแต่เขาบอกเขาไม่ได้โกง

แต่วันนั้นที่โดนทวงมันไม่มีจริง

ถ้ามีก็คงให้ตั้งแต่ตอนขอซื้อยาบ้าแล้วอะ
ทีนี้ตำรวจก็ถามว่าแล้วสบายใจขึ้นไหมเนี่ย

ตามคุณไปยิงคนอื่นคุณผิดกฎหมายก็นายทองทิพย์โดนข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายไป
คดีใหญ่เสพยาก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะอย่าไปเสพนะครับ